ก็มาเขาก็เกิดกันไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงกอบโกยนะใครเปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ
นี่นี่คงไม่ไปเปิดร้านเหล้าแล้วมั้งยึดอาชีพ เอานี้ดีกว่าร้านเหล้ามีปัญหาเยอะด้วย
แล้วเขาบอกว่าตามริมถนนตอนนี้นะน้ำอ้อยมีคู่แข่งแล้ว มีคนต้มน้ำกระท่อมอะ
ใช่ค่ะใส่ขวดขายผมเห็นในเน็ตมีขายแล้วใช่ค่ะ

อยากลองชิมเหมือนกันนะคะ